กระปี้กระเป๋าของนักแสดงหน้าใหม่
แบบนี้สิหัวใจจะได้กระชุ่มกระชวยบ้าง
คืออายุรวมกันนี้ต้องบอกว่า
ทั้งหมดนี้เป็นโฉมหน้าของหนุ่มสาวรุ่นใหม่
แล้วก็กำลังจะมีผลงานออกมาสู่สายตาคุณผู้ชม
ทั้งงานเพลงงานซีรีส์รวมไปถึงงานภาพยนตร์
เรียกได้ว่าแต่ละคนกว่าจะก้าวมายืนณจุดนี้
ต้องผ่านบททดสอบการฝึกฝนต่างเยอะเลยทีเดียว
พวกเขาขอมาฝากเนื้อฝากตัวกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
แล้วก็แฟนรายการทุกท่านพร้อม
อยากจะฝากให้คุณผู้ชมช่วยติดตามผลงาน
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยค่ะ

ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย enjoy แล้วก็สนุก
ไปกับสิ่งที่แบบเราได้มอบให้ทุกคน

แล้วก็ท้าทายด้วยเพราะมันทำต่อหน้าแบบ
ในกล้องเนาะแล้วแบบทีมงานก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเรา
เวลาการถ่ายเนี่ยเวลาเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ
ก็คือเหมือนแบบเราต้องเร่งทำเวลา
แล้วเราต้องเร่งผลิตงานที่มีคุณภาพอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นค่ะก็ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่

คิดว่าเขาจะแบบผลกระแสจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็รวมก็ตื่นเต้นมากเลยทีเดียวครับผม

ให้ผลงานของพวกเราออกมาดีอะค่ะ
เพราะว่าพวกเราทุกคนก็ทำเต็มที่มาก
แล้วก็อยากให้แฟนๆหรือคนที่ดูเนี่ย
แบบ รับเราไปในอ้อมอกด้วย
จริงก็ไม่ใช่ซีรีส์เรื่องแรกของน้องแล้วนะคะ
เรื่องแรกจะเป็นเรื่องเป็ดไอดอล

ถ้าเกิดว่าอยากจะดูฝีไม้ลายมือของน้องกลุ่มนี้เนี่ย

รักชั้นในก็จะเป็นแบบว่าลึกลับซับซ้อนนิดนึง

ที่น่าจับตามองเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ